คืออยากรู้เพราะว่าเมื่อ วานนี้คือก็หนักก็อ่วมเหมือนกันไง ครับ

กรุงบอกว่าตอนนี้เบาใจได้หรือยังนะ
เพราะว่าช่วงเช้าจนถึงสายเนี่ย

อาจจะยังไม่เห็นกลุ่มฝนในเขตกรุงเทพ

นะ นี่ฟังคุณสุภัสรารู้ก่อนร้อนหนาวบอกว่า
สายจะโล่งให้ดีใจ

ถ้าเป็นกลุ่มฝนมันต้องเป็นสีส้มแดงม่วง

อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาสบายๆนั่นแหละ

คุณถ้าเกิดว่าไปดูเมื่อวานพื้นที่กรทมเนี่ยโอ้ท่วมหลายจุดเหลือเกินนะ
บางคนบอกว่าเก็บข้าวของแทบจะไม่ทัน

นี่ฮะต้องวิ่งตามต้องวิ่งไล่อะ
แม้กระทั่งสิ่งนี้คุณเห็นไหมที่วิ่งไล่อะ วิ่งไล่อะไร อะไรอะไรอะ อะไรอะ
โรงศพค่ะ ดูเลยค่ะ ไหนไหนไปดูไหม
เฮ้ยทำไมไม่โอ้โห เร็วโอ้โหแล้วไม่ดูเลยลง
โอ้ ตกหนัก
แล้วลอยไปได้ยังไงอะน้ำท่วมเมื่อกี้เหรอ

ไม่มีค่ะเป็นโลงเปล่า

ตอนแรกคุณเห็นแบบนี้คุณหลอนนึกว่ามีศพอยู่ข้างในใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าไปเจอโรงนี้ต่อให้ไม่มีศพข้างในแต่ลอยอยู่กลางคืน

ใช่ค่ะบุรพาหีบศพอยู่ตรงสะพานใหม่นั่นแหละ
โดนน้ำท่วมไงดอนเมืองสะพานใหม่แถบนั้นนะคะ

ชาวบ้านเห็นถ่ายคลิปไว้แล้วนี่เพจสายไหมต้องรอด

ชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันเพียบเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าดึกเนี่ยคงหลอนนะ
ต้องรีบไปเก็บเลยแต่อันนี้คนก็อมยิ้มนะคะ

น้ำท่วมเมื่อเช้า บางพื้นที่น้ำน้ำลดลงเยอะแล้วนะเช้า วันนี้เป็นไง

อย่างวิภาวดีรังสิตค่ะตรงที่มุ่งหน้าจะเข้าตลาดรังสิต

ใช่ค่ะเมื่อเช้าทีมงานของเราเนี่ยขับรถผ่านมานะ

รถเล็กก็ยังสามารถลุยน้ำได้อยู่อันนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ

ใช่ ค่ะ คุณ จำภาพแบบนี้ได้ไหม
ปีห้าสี่บนโทเวย์เป็นที่จอดรถ
ใช่ค่ะ ปีนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกแล้วหรือ
ภาพนี้ อันนี้เป็นภาพใหม่นะ ครับ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือคุณนัทธนัน บ้านอยู่แถวนั้น ครับ
เดี๋ยวคุณขวัญนัทธนันผู้ประกาศของเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนี่ไงก็เลยถ่ายมาให้ดูว่า
นี่ดูสิตรงนี้ค่ะ
คนปฐุมเนี่ยกลัวเอารถไปจอดบนโทเวย์เพียบเลยเป็นร้อยคันเลยค่ะ

นี่ก็คือ เป็นจุดทางขึ้นทางด่วน ขึ้นโทเวย์
คือรถจอดแบบนี้
อันนี้ก็จะเดาว่าน่าจะเป็นคนที่บ้านอยู่ติดริมคลอง
ก็หลังจากที่เขาประกาศว่าให้รถเนี่ยเอามาจอดบนสะพาน
หรือว่าบนโทเวย์ได้นี่ก็ รถก็คือจอดเรียงรายกันแบบนี้เนี่ย

มันจะคดเป็นตัว L เลยอะคืออย่างนี้เลยอะ

กลายเป็นซ้อน ซ้อนสองแถวเลย

สองแถวเลยนะไม่ใช่รถนะหมายถึงรถจอดซ้อนกันสองแถว
คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมถ้ามาจากคลองหนึ่งคลองสองอะไรต่าง
แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะเพื่อไปเชื่อมต่อโทเวย์หรือว่าจะเข้าวิภาวดีนะฮะ

เพราะเมื่อวานที่รังสิตเขาก็ประกาศนะให้ขนของขึ้นที่สูง

นี่ก็เลยกลายเป็นภาพนี้นะฮะ โอ้ผมจำติดตาเลยปีห้าสี่ก็จอดกันแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ

ทีนี้ไปดูหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ของอำเภอคลองหลวง
หลายหมู่บ้านนะคะน้ำยังเอ่อท่วมขัง
ยังไม่สามารถระบายออกสู่คลองชลประธานที่สามได้ทันนะ
คุณดูสิน้ำท่วมตามซอยบางจุดนะมอเตอร์ไซค์ผ่านไปไม่ได้ค่ะ
ซึ่งนิติบุคคลของหมู่บ้านเขาก็ต้องเพิ่มกำลังเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ
เร่งระบายน้ำให้ทันเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเอ๊ะบ่ายเย็นเนี่ย
ฝนจะกระหน่ำมาหรือเปล่าเพราะว่ามีประกาศจากกรมอุตุ
ว่าวันนี้อาจจะมีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ที่จะมาถล่มกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าให้ดูเรด้ามันยังไม่มีกลุ่มฝนใช่ไหม
แต่นี่ค่ะคุณทัศนัยก็ดูข่าวเที่ยงของเราอยู่
ผู้ประกาศของเราเนี่ยรายงานสภาพอากาศมานี่ค่ะ
แถวบ้านคุณทัศนัยอยู่แถวแถ วดอนเมืองหลักสี่แจ้งวัฒนะ อ่า
มาแล้วฮะ นี่คือเมฆฝนนะฮะ ใช่ค่ะ ตั้งเขาดำมืดมาแล้ว
ต้องเตรียมตัวค่ะเตรียมรับมือกันให้ดีเลยนะคะ ครับ
ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะ ใช่